แบบนี้แหละคุณผู้ชมไลน์กันมาเยอะมากเลยนะ
ชวนเราสองคนไปเที่ยวดูทะเลหมอก

ทะเลหมอกคุณผู้ชมครับที่จังหวัดเชียงราย
แล้วไม่ได้มีดีแค่ทะเลหมอกนะนี่
ยังมีนี่ด้วยไปชมดอกบัวตองสีทอง

ใช่แล้วอากาศหนาวและภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ
นี่โอ้โหพอดูในโลกโซเชียลแล้วก็อยากจะไปเที่ยวมันจริงเลยนะครับ

สีมันเหลืองทองอารามสวยงามมากเลยทีเดียว
ในช่วงหน้าหนาวส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงทะเลหมอก

เพราะว่ามีทุ่งดอกบัวตองที่กำลังเริ่มเบ่งบาน
งามสะพรั่งอยู่ในตอนนี้นะครับ
โอ้โหในโลกโซเชียลเขาแห่แชร์ความสวยกันเป็นอย่างมาก

แชร์เรื่องของความสวยงามแบบนี้ไม่มีผิดกฎหมายนะครับ

เล่นแชร์นี้ลำบากนะฮะเดี๋ยวจะโดนโกงเอา

เอาไปดูทุ่งบัวตองเนี่ยครับ
เกิดขึ้นที่แนวสรรเขาตะเข็บชายแดน

อยู่ที่ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ที่นี่เขาจัดงานด้วยนะคุณนิวนาวครับ

ก็คืองานวัฒนธรรมชาวดอยดอกบัวตองบ้านหัวแม่คำ

พร้อมกับดอกบัวตองที่เริ่มเบ่งบานบนยอดดอยสูงแบบนี้
ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชม
แล้วก็เก็บภาพความประทับใจนะครับ
สำหรับดอกบัวตองจะบานนะฮะ
ไปจนถึงประมาณกลางเดือนธันวาคมแบบนี้

เขามีกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของเจ็ดชนเผ่าด้วย

มีเผ่าอาคาเผ่ามงค์เผ่ายาวเผ่าลาหูเผ่าลีซู
แล้วก็ไทยใหญ่รวมไปถึงจีนยูนานก็มีนะครับ

นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันกีฬาชาวดอย

นี่เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะกีฬาชาวดอย
เขาจะมีกีฬาที่แบบน่ารักเนอะที่แบบบางทีเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะ
ถูกต้องครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะเชิญชวนไปชมกันมากเลยนะครับ

ตามรับชมกันถ้าคุณผู้ชมไปก็จะได้เห็นความประทับใจแบบนี้นี่แหละครับ
ย้ำอีกทีนะฮะที่จังหวัดเชียงราย
แล้วก็ส่งมาให้เราได้เชยชมหน่อยกัน
แล้วก็มาแชร์กันให้ได้ติดตามความสวยงามกันแบบนี้
ช่วยกันหน่อยประชาสัมพันธ์ความสวยงามของประเทศไทย

ใช่อย่างเมื่อกี้เห็นภาพมุมสูงแล้วสวยเป็นทุ่งสีทองจริงนะ

บางทีเราจะได้หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะ